นาฬิกายี่สิบเก้านาทีเมื่อคืนนี้คนเชียงรายคนเชียงใหม่
ใจหายใจคว่ำครับ บ้านที่อยู่อาศัยมันเขย่าได้
เกิดแผ่นดินไหวนะครับคุณผู้ชมครับที่รู้สึกสั่นสะเทือนกันไปทั่วเลย
กองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งสถานการณ์แผ่นดินไหว
ในประเทศเมียนมานับตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนหกนาทีไปจนถึงเจ็ดนาฬิกาสิบนาที
ของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมก็คือวันนี้ มีเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้นรวม สี่สิบเจ็ด ครั้งครับ
ความรุนแรงตั้งแต่ สองจุดสี่ ไปจนถึง หกจุดสี่ เลยนะ นะครับเมื่อเวลาเที่ยงคืนเจ็ดนาที
และในเวลาตีห้ายี่สิบสองนาทีครับเกิดเหตุแผ่นดินไหวอีกครั้ง
ครั้งนี้มีความแรง ห้าจุดสาม ลึก สี่ กิโลเมตรแค่นั้น
ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายไปประมาณ แปดสิบสอง กิโลเมตร
สามารถรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ในหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายที่ไหนบ้างอะ
แม่สายแม่จันแม่ฟ้าหลวงอำเภอเมืองอำเภอพานอำเภอเชียงแสน
และอำเภอเชียงของครับนี่ฮะโอ้โอ้อะไรเนี่ย ตกใจสิครับ
ของแผ่นดินไหวได้โดยทั่วไปบางคนถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย

นี่นี่ความแรงที่มันเห็นได้ชัดเลยนะคะ ใช่ครับ
ใช่ครับ

พี่กู้ เออเออแล้ว
แผ่นดินไหวไหม โอ้แก้วน้ำ

เลยอะ อุ้ย
เนี่ยค่ะหลากหลายความรู้สึกนะคะ ใช่ครับ

ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในห้องโถง

จังหวัดเชียงรายครับ จังหวะที่เกิดแผ่นดินไหวนะฮะการสั่นไหวของกล้องวงจรปิดเนี่ย
มันสั่นให้เห็นในช่วงเวลาสั้นแม้จะไม่กี่วินาทีก็เถอะ
อีกคลิปนะครับเป็นกล้องวงจรปิดของร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เชียงราย
ค่ะ อันนี้เห็นเลย นี่ฮะ ใช่เห็นแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวผ่านกล้องนี่นี่นี่นี่
เขย่าขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะครับ แล้วอาคารสูงล่ะอาคารสูงไม่ต้องห่วง
หอพักรับรู้ได้ดีเลยกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงราย
แล้วก็นักศึกษาพยาบาลวิ่งลงมาจากอาคารกลางดึกครับสวมชุดนอนกันลงมาเลย
เพราะตกใจมาก ส่วนที่เชียงใหม่และเชียงใหม่รับรู้แรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวได้เช่นกัน ค่ะ
คอนโดมิเนียมสี่ชั้นข้าวของในห้องขยับโคมไฟแขวนในแกว่งไปมานี่ฮะนี่ฮะ
เนี่ยครับแกว่งไปมาตอนแรกเจ้าของเจ้าของห้องคิดว่าห้องข้างบนทำอะไรนะ
พอดูโทรศัพท์มือถือก็อ้อเห็นข่าวแจ้งแผ่นดินไหว
ทีมข่าวออกสำรวจแล้วก็สอบถามชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดเชียงรายครับ
ถึงแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนะครับ
เมื่อคืนนี้หลายคนบอกว่าโอ้โหชัดเป๊ะรู้สึกได้เลยเพราะมันแรงครับ
หลับไปแล้วค่ะตื่นมาตอนรู้สึกจะเป็นตีเที่ยงคืนกับแปดนาทีค่ะ
พอดีว่าแผ่นดินไหวปุ๊บก็จับโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็เลยมานั่ง
กลัว แล้วก็บอกกับตัวเองว่าจะเอาใครลงไปดีคะระหว่างแม่กับลุง
อายุเยอะกันทั้งคู่สภาพบ้านมันก็คือมันไหวไปหมดอะ
ค่ะเพราะว่าพี่นอนเตียงค่ะอืม เคยเจอแบบนี้ไหมคะ?
เคยเจอรอบก่อนก่อนค่ะแต่มันยังไม่เยอะเท่ากับครั้งนี้
ครั้งนี้รู้สึกว่ามันจะเยอะแล้วก็แรงมากเลยค่ะในรอบหลายปี
คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทีมข่าวตรวจสอบจากกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่า
ยังมีแผ่นดินไหวอยู่อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันครับ แต่เป็นแรงสั่นสะเทือนที่ไม่แรงมาก ค่ะ
สิบสามนาฬิกาสามนาทีในขนาด สามจุดหนึ่ง ต่อมา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีขนาด สองจุดเก้า
แล้วก็สิบสี่นาฬิกายี่สิบแปดนาทีเนี่ยขนาด สองจุดห้า
โอ้โหมีมาเรื่อยเลยนะครับแผ่นดินไหวที่ภาคเหนือครับ